พีชพัชระและแพทริเซียกูธ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เขาออกงานคู่กันเป็นครั้งแรก

จอแล้วออกงานคู่กันเป็นครั้งแรก
ถือว่าเป็นงานคู่รับทรัพย์เลยก็ว่าได้นะจ๊ะ

ฉันไม่ได้โฟกัสโฟกัสที่ท่าทีของหนุ่มพีชพัชรากันบ้างดีกว่า
คือปกติเนี่ยฮีเป็นคนที่มีมาตร
แต่ว่ามางานนี้ออกงานกับแพทิเซียกู๊ด
เขินอายยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ตลอดเวลา

เช่นเดียวกับทางของสาวแพทิเซียนะคะ

ส่วนในอนาคตจะได้เห็นทั้งคู่ออกมา

ใช่สิไม่เขินก็คงแปลกก็เขินนะ
ก็เขินนะ ก็เขินอะ เนี่ยก็เขินอยู่นี่แหละฮะ

เขินอยู่ดีนะ
ยังไม่ชินนะคะก็ดี
ครับเขินเป็นสิ่งที่ดีครับก็
ก็เลยรับแค่นั้นเลย หลังจากนี้จะได้เห็นงานคู่กันถี่ขึ้นไหมคะครั้งนี้เปิดตัวแล้ว ก็
นี่แหละฮะก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง
ยังไงก็โทรดูคิวเอาแล้วกันนะคะ
พีชเนี่ยนะยังพอที่จะพูดได้
แต่แพทิเซียเนี่ยเงียบกริ๊บเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมา

โดยเฉพาะหนุ่มพีชพัชรานี่ขยันลงภาพของแพทิเซียกูธอยู่ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้จริงเขามีผลงานร่วมกัน
เป็นการถ่ายแบบลงนิตยสารฉบับหนึ่ง

และพากันออกงานคู่งานอีเวนต์คู่ด้วย
ถือว่าเป็นอีกคู่นึงที่ทำงานรับทรัพย์
แล้วเขาก็บอกว่าจ้างได้นะในอนาคตเนี่ยทางผู้จัดใครอยากจะจ้างจ้างได้เลย
บอกเลยว่าคู่นี้นะคะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อย

เขาโพสต์รูปภาพนะบอกว่าเป็นงานแรกเป็นงานออกการอีเวนต์กันเป็นครั้งแรกเขาว่าแบบนี้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมโอ้ยมีลุ้นกันจริงสำหรับคู่นี้อยากให้รักกันนานจริงนะคะ